ที่จังหวัดเลยค่ะตอนนี้ย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
กัญชาเสรีตามที่พักบางพักมีการหาเสียงไว้
บอกว่าให้ปลูกได้อย่างเสรีตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ
เนี่ยบางคนก็เข้าใจผิดไงแต่เคสนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่าเขาเข้าใจผิดหรือเปล่า
เป็นเหตุการณ์ค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย
ลักลอบปลูกกัญชาแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าอ้างให้แม่เนี่ยกินรักษาโรคที่แม่เป็นอยู่
แม่ดีขึ้นก็เลยปลูกแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะใช้กันในครัวเรือนนะคะ
แจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านได้ใช้สอยเนี่ยกัญชาที่ปลูกนี้ด้วย
แต่เอาล่ะเน้นย้ำกันอีกสักรอบหนึ่ง
ยังไม่เสรียังไม่ถูกกฎหมาย
ปลูกไม่ได้ยังจำหน่ายไม่ได้
และยังแจกจ่ายไม่ได้ด้วยเนี่ยนะคะ
สุดท้ายตำรวจจังหวัดเลยสนที่กำลังร่วมกับทหารพลาน
ฝ่ายปกครองค่ะเป็นตำรวจสพนาแห้ว
พร้อมด้วยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด
ฝ่ายปกครองของจังหวัดร่วมกันจับกลุ่ม
คนนี้เนี่ยเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านนาเกลี้ยง
จับได้ที่บ้านพักนะคะหลังจากที่สืบทราบมาว่า
ผู้ชายคนนี้ก็คือนายสุรัตน์เนี่ย
ญชา และจำหน่ายไอซ์ด้วยค่ะ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะ จากการตรวจค้นค่ะ ไปค้นบริเวณบ้าน
กัญชาปลูกอยู่ในถุงเพาะชำสักประมาณสี่สิบถุง
เล็ดกัญชาห้าห่อกัญชาแห้วหนึ่งห่อ
ไอซ์หนึ่งห่อน้ำหนักสักประมาณหกสิบห้ากรัมค่ะ
ตำรวจก็เลยนำสิ่งเหล่านี้แหละเป็นของกลาง
พร้อมกับนำตัวนายสุรัตน์มาสอบปากคำที่สพนาแห้ว
ทีนี้จากการสอบถามนายสุรัตน์นายสุรัตน์ให้การบอกว่า
ลูกกัญชาไว้ต้มกินรักษาโรคมะเร็งโดยเฉพาะแม่เนี่ย
ป่วยหลายต่อหลายโรคเหลือเกินค่ะ
โรคมันรุมร้าวเราก็เลยต้องปลูกกัญชาแบบนี้นะคะ
นายสุรัตน์อ้างต่อบอกว่าแม่เดินไม่ได้
พอต้มกัญชากินเท่านั้นแหละค่ะแม่ก็อาการดีขึ้น
แม่ก็จากเดินที่ได้ก็กลับมาเดินได้
อกจากนี้ไม่ใช่แม่คนเดียวนะคะที่นายสุรัตน์ต้มให้กิน
ชาวบ้านชาวช่องระแวกนั้นเขาก็มาขอกัญชาที่นายสุรัตน์
ปลูกไว้ไปต้มกินรักษาโรคด้วย
ฟังเสียงสุรัตน์ผู้ต้องหากันหน่อยค่ะ
ปลูกเอาไว้ต้มกิน แล้วก็รักษา ผู้ป่วยมะเร็งมาขอ

ก็ไม่เป็นหรอกครับแต่ไม่ให้แม่กินเวลาแกกินข้าวไม่อร่อยก็จะกิน

ไม่ไม่ใช่มะเร็งเป็นโรคหัวใจหลายโรคอยู่ครับ อืม
ตอนนั้นก็เดินไม่ได้ก็ต้มอันนี้ให้กินแล้วก็เริ่มเดินเดินได้อะ

แล้วการปลูกกัญชานี่มีขออนุญาตเขาไหม

สุรัตน์สุรัตน์ยังไม่ได้ขออนุญาต
แล้วสุรัตน์ก็ไปปลูกเนี่ยมันผิดกฎหมายนะ
อ้าวแล้วบอกว่าแม่ไม่ได้เป็นโรคอะไรเลย
แต่ต้มให้แม่กินแล้วบอกแม่เดินได้

ไอซ์ที่พบหกสิบห้ากรัมในถุงล่ะ
สุรัตน์บอกว่าไม่ใช่ของตัวเขาเองนะคะ
ไม่ทราบว่าไอซ์เนี่ยมันเหาะมาได้ยังไง

ปกติแล้วจะปลูกแต่ต้นกัญชาอย่างเดียว
ไม่ทราบจริงว่าไอ้ไอซ์มันมาจากไหน
ปลูกกัญชามาสามเดือนแล้วค่ะ

ไปดูซิว่าไอซ์มันมาได้ยังไง

สุรัตน์เอาไปจำหน่ายหรือเอาไปแจกจ่ายอย่างไร
แต่เอาล่ะแค่แจกจ่ายก็ผิดแล้ว

เพราะฉะนั้นก็เลยถูกแจ้งข้อกล่าวหาคือ

มียาไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
หลังจากนั้นตำรวจก็เอาของกลางเนี่ยค่ะ
เป็นทั้งกัญชาเป็นทั้งไอซ์เนี่ย
พร้อมส่งตัวนายสุรัตน์ไปดำเนินคดี
ที่สพนาแห้วตามกฎหมายต่อไปนะคะ